โอ้โห มากันทั้งครอบครัวละค่ะ นี่เลยมาเล่นน้ำตกให้มันชุ่มฉ่ำแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่ปราจีนบุรีเนี่ยเป็นถือว่าเป็นจังหวัดที่มีน้ำตกเยอะที่สุดในประเทศไทย
เพราะว่ามีร้อยกว่าแห่งนะคะหนึ่งในนั้นคือที่นี่เลยค่ะ
แก่งคลองช้างคลานอยู่ที่พื้นที่บ้านคลองแก้มช้ำนะคะ
ประจันตคามของปราจีนบุรีนั่นเองแล้วน้ำตกตรงนี้เขามีแหล่งต้นน้ำนะ
มาจากน้ำตกทานทิพย์น้ำตกเหวอีอ่ำน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็ผ่านหลายหมู่บ้านเลยค่ะ
น้ำเนี่ยมันไม่ได้แรงมากนะแต่เห็นไหมสีน้ำสวยจังเลย
เล่นจังเลยอะฟินฟินอะ ถูกต้องแล้วดูสิ
ไปกันทั้งครอบครัวลูกเล็กเด็กแดงเอาห่วงยางไปคนละห่วง
เอาโยนเข้าไปแล้วลูกก็เล่นไปแต่นี่เขาใส่เสื้อชูชีพนะ
อันนี้ดีนะคะเพราะว่าเวลาเล่นกิจกรรมทางน้ำ
เด็กต้องระวังแล้วก็มีพ่อแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
มีสไลเดอร์น้อยอันนี้ด้วยนะฮะ
อืมแหมคุณมันฟินมันเหมาะกับการปูเสือ
กินข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างเนอะเล่นน้ำตกไปด้วยแบบนี้ค่ะ